คุณผู้ชมคะข่าวที่จะให้เล่าเล่าให้ฟังต่อไปนี้นี่ไม่รู้กี่ล้านเลยนะ
เมื่อคืนนี้ค่ะสภาพแบบนี้เลย ไฟลุกท่วมเลยอะ อุ้ยนี่เลยเหรอ
แล้วลดราคาหลายล้านนะคุณ
นี่คันห้าล้านกว่าเกือบหกล้านนะคะ
เกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มที่ผ่านมาดูสิดับเพลิง
กู้ภัยพะหนโยธินต้องเร่งฉีดน้ำดับไฟ
มันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวกระบบไฟไงคะ
ช่างก็จอดรถเอาไว้ที่โรงซ่อมของโชว์รูมใช่ไหม
เมื่อคืนนี้พอไฟมันลุกห้องเครื่องก่อน
แล้วมันก็ลามไหม้ทั้งคันยี่สิบนาทีค่ะโอ้โห
ทีนี้รถคันอื่นก็มีที่จอดอยู่ใกล้ได้รับความเสียหายด้วยเหมือนกันนะคะ
คือเขาบอกว่าไฟมันไหม้เสียหายเล็กน้อย
หมายถึงเวลาไฟมันลามจากคันนี้ไปไปที่คันอื่นอีกหกคัน
แต่ว่าไฟไม่ได้ลามเข้าตัวอาคารนะ
รวมถึงไม่มีคนได้รับบาดเจ็บด้วย

แต่ทีนี้หลายคนอยากรู้ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน
ไหม้เพราะอะไรนะเมื่อเช้านี้กองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบค่ะแล้วก็
ทางประธานที่ปรึกษาศูนย์เบนราชครูคุณสถาพรวงกิติการบอกนะ
บอกว่าเจ้าของรถเอารถไปดัดแปลงระบบไฟฟ้าจากอู่ข้างนอกมาก่อน
ทีนี้มาบอกที่ศูนย์บอกว่าแบตหมดศูนย์ตรวจสอบดูรู้แล้วแหละว่ามีไฟรั่ว
แต่ว่าศูนย์ไม่ได้เป็นคนทำตอนแรกไง ก็เลยบอกให้เจ้าของเนี่ยเอารถไปกลับกลับไปแก้ระบบให้เป็นเหมือนเดิมก่อนครับ
ทีนี้รถเกิดอาการไฟหน้าปัดกระพริบพวงมาลัยหนัก
เจ้าของรถก็เลยติดต่อศูนย์ขอเอาเข้าศูนย์ตอนสองทุ่มได้ไหม
ปรากฏว่าสองทุ่มศูนย์ปิดแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าอะเอามาทิ้งไว้ก่อนละกัน
แล้วปรากฏว่าไฟไหม้มูลค่าอย่างที่บอกค่ะว่าหลายล้านเหลือเกิน

เดี๋ยวต้องคุยกับเจ้าของรถเพื่อคุยเรื่องนี้กันก่อนตกลงค่าเสียหายกันก่อนนะคะ ครับ